ต้องให้คำตอบกับพักพลังประชารัฐและประชาชนว่า
ตกลงแล้วจะตอบรับเข้าไปอยู่ในโผล่
นายกยังนิ่งเงียบอยู่นะคะแต่ว่า
ภารกิจในฐานะนายกก็ยังคงดำเนินต่อ
ไปที่ยะโสธรกับมุกดาหารลงพื้นที่ค่ะ
ไปเยี่ยมพบประชาชนนะคะแล้วก็บอกประชาชนด้วยบอกว่า
ดูกันดีนะอย่าให้ใครมาหลอกอย่าให้ใครมาบิดเบือนข้อมูลอะไรได้
ถือเป็นการจับตาอนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์ก็ว่าได้
เพราะอย่างที่บอกพรุ่งนี้มันคือเส้นตายแล้วว่าจะตอบรับหรือไม่นะคะ
แต่ว่านายกเองก็ยังคงลงพื้นที่ที่ยะโสธรแล้วก็มุกดาหารค่ะ

นายกบอกว่ารัฐบาลต้องการสร้างคุณภาพชีวิตที่อยู่ดีมีสุขให้กับประชาชน
และย้ำด้วยว่าจะไม่ทิ้งเกษตรกรไว้ข้างหลังค่ะ
บ้านเมืองจะสงบสุขได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับประชาชนนั่นแหละ
อย่าให้ใครมาบิดเบือนหรือว่าหลอกลวงได้
ทีนี้ทางฝั่งพักพลังประชารัฐเองเนี่ยรอด้วยใจที่ตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะคะ
นายอุตมะสาวนายนและนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์หัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ถึงแม้จะตุ้มต่อมแต่ก็รอด้วยความหวังค่ะว่า
พลเอกประยุจันทร์โอชาจะตอบรับการเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเป็นนายกของพรรคแหละ
คงจะตอบรับภายในกรอบระยะเวลาแหละแม้ตอนนี้ท่าทีจะนิ่งเงียบอยู่
แต่ก็บอกเหมือนกันนะว่าถ้าไม่ตอบรับจริงๆพรรคก็มีแผนสำรองรอไว้แล้ว
ส่วนความคืบหน้าในการจัดทำรายชื่อสสแบบบัญชีรายชื่อหรือว่า
วันนี้ สิบโมงครึ่งนายอุตมะจะนำทีมผู้สมัครเข้ายื่นเอกสารต่อกกตเองค่ะ
ซึ่งยืนยันด้วยนะคะว่าห้าลำดับแรกของบัญชีรายชื่อเนี่ย
เป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทอย่างมากในพรรคด้วย ขณะนี้ทั้งสองท่านยังรวมทั้งหัวหน้าผมด้วยก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะครับนะฮะก็ทั้งสามท่านก็อยู่ระหว่าง
มั่นใจแต่พรรคก็เผื่อใจ อันนี้ความเห็นผมนะ ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าผม ผม เอ่อ ไม่รู้มีความเชื่อมั่นในส่วนของผมนะ แล้วก็มีความ ความหวังอะมีความหวัง ส่วนพรรคไทยรักษาชาตินะคะ
ก็มีรายงานว่าสร้างความประหลาดใจให้กับหลายคนค่ะ
เพราะว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่ถูกวางตัวไว้ลำดับต้นหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นนางสาวขตยาสวัสดิผลนายคณาพจน์โจมฤทธิ์
ส่วนนายนัทธวุฒิสายเกลือประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งของพรรค
นายนิคมวัยรัชพานิชนายประพัฒน์จงสงวน
นายสุธรรมแสงประทุมนายก่อแก้วพิกุณฑอง
นายพายับปั้นเกตและนายแพทย์เหวงโตจิราการ
ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาและคุ้นหูกันเนี่ย
อยู่ลำดับท้ายกันหมดเลยนะคะ
ซึ่งรายชื่อนี้ถูกปิดเป็นความลับ
และสมาชิกพักเองก็เพิ่งจะรู้พร้อมกับพวกเราสื่อมวลชนนี่แหละ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ทนายความไปแจ้งความนะคะ
เอาเอกสารไปแจ้งความดำเนินคดีกับเพจที่ชื่อว่า
ทันข่าวร่วมก้าวกับลุงตู่สู่อนาคตชาติไทย
ที่สถานีตำรวจนครบาลมักกษัน
คือคุณหญิงหน่อยบอกว่ามีการโพสต์ภาพและเนื้อหา
ที่มีเจตนาทำให้เกิดความเสียหาย
และทำให้เข้าใจผิดว่าตัวคุณหญิงเนี่ย
ไปมีส่วนร่วมในการกระทำที่มิบังควร
ใช้คำนี้นะใช้คำว่ามิบังควรนะ
ส่วนช่วงเช้าวันนี้ค่ะมีการมอบหมายให้ทนายความเข้าร้องต่อกรกต.
เพราะกระทำการกระทำนี้เนี่ยถือเป็นการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งโดยชัดเจนค่ะ
แล้วเพจนี้ก็ยังเป็นเพจสนับสนุนว่าที่
แคนดิเดตนายกของพรรคการเมืองดังพรรคการเมืองหนึ่งด้วย มีการแชร์ในไลน์นะคะมีการแชร์ในไลน์ ได้เยอะมากนะคะในไลน์นะคะแล้วก็ใช้ข้อความที่ไม่เหมาะสม อย่างยิ่งเป็นการจงใจใส่ร้ายป้ายสีเป็นการทำการเมืองที่เก่ามาก แล้วก็ผู้ที่ไม่ทราบ
มีความเห็นต่างทางการเมือง ก็ไปใส่ข้อมูลข้อความต่อ ต่อไปอีกนะคะ
ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่ออกไปแพร่หลาย
ไปทั่วนะคะตามไลน์ เห็นจากแชทแวบๆก็มีการเอาเรื่องเก่าๆมาพูดกันนะคะในแชทนะ
หลายภาคการเมืองก็เดินทางมายื่นใบสมัครที่อาคารกีฬาเวทหนึ่ง
ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ มีพรรคพลังสังคม พรรคไทยรักธรรม
พรรคทางเลือกใหม่ พรรคพลังประชาชนไทย และพรรคประชาธิปไตยใหม่ด้วย
ก็ยื่นสมัครกันไปทั้ง สามสิบ เขตนะคะ
ส่วนพรรคเศรษฐกิจใหม่ค่ะนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพรรคก็นำตัวผู้สมัคร สามสิบ เขตมาสมัครด้วยตัวเองหมดเลย
บอกว่าในพื้นที่กทมเนี่ยผู้สมัครของพรรคมีช่องทางสื่อสารกับประชาชนโดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดีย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
ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกทมเขตสิบสามเขตบางกะปิของพรรคพลังประชารัฐ
ล่าสุดตำรวจนครบานวังทองหลางจับตัวได้แล้วค่ะ
ก็คือนายนรพันธ์นะคะขออนุญาตสงวนนามสกุลนะคะ
อายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะนายนรพลนะคะขออภัย
เป็นนักศึกษาปีสี่สถาบันแห่งหนึ่ง
จับตัวได้ที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งริมถนนเสรีไทยค่ะ
สอบสวนนายนรพลก็รับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง

ก่อนหน้านั้นไปสั่งสรรค์กับเพื่อนก็ดื่มมาเยอะเลยล่ะจนเมา

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่น
มีโทษจำคุก หก เดือนถึง เจ็ด ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเลยค่ะ